เรื่องนี้กันหน่อยเรื่องเกี่ยวกับครูในโรงเรียน
คือถ้ามันมาเป็นข่าวแบบนี้ครูดีก็มีเยอะนะ
แต่อันนี้มันต้องเอามาเป็นข่าวเพราะว่ามีคนไปถ่ายคลิป
เด็กเนี่ยพูดเรื่องของครูแล้วก็เล่าเรื่องของครูว่า
ครูชอบยืมเงินแม่หนู
แล้วเด็กคนอื่นก็สมทบว่าครูยืมเงินแม่หนูเหมือนกัน
เฮ้ย แล้วกลายเป็นเด็กอะแล้วชั้นป. สาม
คุณความไร้เดียงสาของเด็กเราก็ไม่ได้คาดคิดว่า

เราก็ต้องไปตามเรื่องนี้ปรากฏผู้ปกครองก็พูดเหมือนกัน
ถึงขั้นที่ครูคนนี้ถูกตั้งฉายาว่าครูสล็อต
คุณผู้ชมลองคิดแล้วเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังไปดูคลิปก่อน

เขาไปตอนเย็นไม่ใช่เหรอ ค่ะไปตอนเย็นค่ะ เขาไปบ้านผมตอนเย็นตอนกลางคืน
แต่แม่หนูหนีทันก่อนค่ะ
สรุปว่าได้ตังค์ไปไหม ไม่ได้

ทำไมเด็กแต่ละคนเขารู้เรื่องคุณครูคนนี้หมดเลย

คือคนนึงพูดปุ๊บน้องอีกคนเดินตามมาสมทบ
พอคนที่สองปุ๊บคนที่สามคนที่ สี่คนที่ห้า ค่ะ

ยืมหนูสามพันยืมแม่หนูยืมพ่อหนูด้วย

จับใจความได้คือไปหาที่บ้านตอนกลางคืนด้วยนะไปยืมเงิน
ใช่เออแต่ใดเราต้องตรวจสอบถูกไหมคะคุณผู้ชมคะ

เป็นเด็กปสามน้องอยู่ชั้นปสามกันทั้งนั้นนะคะ
ออกมาพูดว่าครูชอบไปยืมเงิน
แล้วบางทีไปที่บ้านตอนดึก
ขอยืมเงินจากพ่อจากแม่

เขาบอกว่าอยู่ในห้องครูก็ไม่สอนด้วยนะ
แล้วเขาตั้งฉายาครูคนนี้ว่าครูสล็อต

ทีนี้เขาบอกว่าเป็นเพราะสาเหตุว่าครูคนนี้
เลยไปไล่ยืมเงินผู้ปกครองของนักเรียน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนประถม
ศึกษาแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในอำเภอตาพระยาค่ะที่จังหวัดสระแก้วคุณผู้ชมคือพอมันมีคลิปเด็กแบบนี้ออกมาคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเต็มเลย
แต่ใดนั้นเราก็ต้องไปติดตามความคืบหน้า

แล้วผู้ปกครองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแว่ ว่าค่ะ ว่า
ครูคนนี้ขอยืมเงินจริง เฮ้ยและติดหนี้รายวัน ค่ะ
ครูเหมือนกับว่าติดพนันแล้วก็ปรากฏว่ามันต้องจ่ายหนี้

แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายพวกไอ้กู้ยืมนอกระบบแบบนี้
ก็เลยไปไล่ยืมเงินผู้ปกครองค่ะ
ปรากฏบางคนผู้ปกครองบอกไปทวงเงินจากครู
ครูไม่ให้ก็ต้องตามไปทวงถึงโรงเรียน
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมไม่เล่าต่อแต่ฟังเสียงผู้ปกครองเองเลย ข้างบ้านยังโดนเลยค่ะเนี่ย ใช่ค่ะแต่ว่าแกไม่ได้ให้เพราะแกก็ไม่รู้จักแล้วแกก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นครูที่ที่มายืม อ๋อ
เขาก็เลยมายืมหนู๕๐๐บาทแต่หนูก็บอกว่าหนูไม่มีเพราะหนูรู้ทัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านใกล้หนูเนี่ย
ครับ อืมพอรู้ใช่ไหม
เขาก็โดนเหมือนกันค่ะไม่รู้ว่าได้คืนหรือยัง

ตอนแรกตอนแรกที่แกเคยเล่าน่าจะสี่พันแต่ตอนนั้นแกตามไปเอาที่โรงเรียนเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โฮ คุณ
เสียงผู้ปกครองเล่านะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ
ผู้ปกครองรายนี้บอกว่ามีผู้ปกครองคนอื่นโดนด้วย
ที่สำคัญแม้กระทั่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะ
ก็โดนยืมเงินเหมือนกันก็ต้องตามไปทวงกันถึงโรงเรียนนะคะเหตุการณ์นี้

เหมือนยังให้ข้อมูลกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยว่า
ในห้องเนี่ยพอไม่ได้สอนก็ใช้วิธีการเปิดเหมือนโทรทัศน์
แล้วให้เด็กเรียนผ่านทางไกลแบบนั้นลักษณะนั้นแทน
ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดผู้ปกครองพ่อแม่เป็นห่วงเด็กนะคะ
เพราะอะไรเพราะเด็กไม่ได้เรียนตามที่ควรจะได้เรียน
ผลการเรียนของน้องก็ไม่ดีค่ะ
โดยเด็กชั้นที่โดยเฉพาะห้องที่คุณครูคนนี้เนี่ยดูแลอยู่

ตอนนี้ผู้ปกครองบอกว่าอยากให้ทางโรงเรียนต้นสังกัดเร่งตรวจสอบค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่คือ
ครูเล่นพนันออนไลน์ระหว่างสอนหนังสือด้วยนี่สิ
โอ้โห ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ ยังไงเนาะ